แต่ก็ยังคงได้แค่ไปชมรอบเกาะล้านนะครับ
เนื่องจากว่ายังมีคลื่นลมแรงไม่สามารถที่จะเดินทางข้ามอ่าวไทยได้
ซึ่งกระทรวงคมนาคมก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจความพร้อม
แล้วก็ยืนยันว่าจะเปิดให้บริการได้ตามกำหนด
ในวันที่ สิบหก มกราคมนี้
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
ท่าเรือองค์การสะพานปลาอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันธ์
เป็นท่าเรือจอดเรือเฟอรี่ข้ามอ่าวไทยพัทยาหัวหิน
ได้ใบอนุญาตสำหรับการเดินเรือเส้นทางนี้
สำหรับตรวจสัมภาระผู้โดยสารก่อนขึ้นเรือ
ส่วนปลายท่าเรือมีความกว้างเพียงพอ
สำหรับการจอดเรือเฟอรี่สำหรับคนโดยสาร
เรือประมงและเรือหมู่รักษาการ
อีกจุดสำหรับการรองรับคือท่าเรือเขาตะเกียบค่ะ

อยู่ห่างจากท่าเรือองค์การสะพานปลาราว สิบ กิโลเมตร

มีร่องน้ำ ยี่สิบ และ สามสิบ เมตร
ลึก สาม เมตร แปดสิบ เซนติเมตร
แม้ว่าท่านี้จะตื้นกว่ามีท่าเทียบเรือที่สั้นกว่า

ที่สำรองได้และมีความปลอดภัย

หารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

อย่างเช่นเรื่องของการวางเสาทำแนวกันคลื่น

และปรับปรุงทางขึ้นลงสำหรับรถยนต์
ขนถ่ายรถยนต์และสินค้าในท่าเรือเขาตะเกียบด้วย

อยู่ในแผนพัฒนาเป็นท่าเรือเฟอรี่ในอนาคต
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนใหญ่นะครับ
เราก็พยายามจะให้ ส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยว
ในระยะยาวเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์ทั้งกับคนไทยด้วย
โดยเฉพาะยิ่งเรื่องการเดินทางข้ามกัน
ระหว่าง ตัว ฝั่งทะเลทางตะวันออกกับกับทางซี่ทางด้านหัวหินเนี่ยนะครับ นอกจากเรื่องคนแล้วยังมีท่านในอนาคต
พัฒนาไปได้ ในเรื่องการขนสินค้าด้วยเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์อย่างมาก
และในระยะยาวเนี่ยมันจะมีส่วน เกี่ยวเกี่ยวเนื่องไปถึงเรื่องการขนของ
ภายในอ่าวไทยเนี่ยลิงก์ไปถึงเกาะสมุยด้วยนะครับ
ซึ่งถ้าเผื่อว่าสามารถทำได้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากเลย
หลังการตรวจความเรียบร้อย นายพิชิตยืนยันว่า
ท่าเรือและเรือเฟอรี่มีความพร้อมเปิดให้บริการตามกำหนด
ในวันที่ สิบหก มกราคมนี้
หากสภาพอากาศไม่มีมรสุมหรือคลื่นสูง
ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อการเดินเรือ
ขณะที่การเดินเรือเฟอรี่วันนี้เป็นวันที่สาม
ยังไม่สามารถข้ามอ่าวไทยได้ค่ะ
แต่ยังให้บริการพานักท่องเที่ยวชมเกาะล้าน
สัมผัสบรรยากาศการนั่งเรือเฟอรี่
โดยมีตัวเลขผู้โดยสารวันที่ หนึ่ง มกราคม สามร้อยเจ็ด คน
วันที่ สอง มกราคม หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คน
และวันนี้ เก้าสิบแปด คนค่ะ

แต่ไม่สามารถใช้ตัวเพื่อการเดินทางข้ามอ่าวไทยได้
สามารถใช้ตัวโดยสารเรือเฟอรี่ฟรี
ได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน